คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของการเสียสละของพี่น้องเกษตรกร
ในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะในสามตำบล
ที่เป็นพื้นที่รองรับน้ำจากถ้ำหลวงที่ถูกระบายออกไป
และทำให้มีน้ำท่วมพื้นที่ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่นะครับ
เรื่องของการเยียวยาเกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่สายเนี่ย

เพราะว่าถือว่าท่านเป็นผู้เสียสละจริง
ชาวนาหลายคนบอกว่าไม่เป็นไรให้น้ำมันท่วมได้
ขอให้ช่วย สิบสาม ชีวิตออกมาให้ได้ก่อนนะครับ
ทีนี้เรื่องการเยียวยานั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสากร
รัฐมนตรีกฤษฎาบุญราชนะครับได้พูดถึงการเยียวยาผลกระทบที่นาโดยรอบ
เปิดรับน้ำจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
บอกว่าจากการสำรวจเบื้องต้น
พบว่าที่นาที่ได้รับผลกระทบมีประมาณ ๑,ห้าร้อย ไร่
ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีการเยียวยาไร่ละประมาณ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งอยู่ที่การพิจารณาของคณะกรรมการระดับจังหวัด
ในวงเงินงบประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทที่มีอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องเสนอเรื่องถึงคณะรัฐมนตรี
อกจากนี้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอแม่สาย
พันธุ์ข้าวแจกจ่ายให้เกษตรกร
ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ สาม ตำบลโดยรอบถ้ำหลวงนะครับ
ขณะที่นายสุรชัยเจียงประเสริฐเกษตรจังหวัดเชียงราย
เปิดเผยนะครับว่าจากการลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ความเสียหาย
จากน้ำท่วมในการสูบน้ำออกจากถ้ำหลวง
พบว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบสามตำบล
คือตำบลศรีเมืองชุมตำบลโป่งผาแล้วก็ตำบลบ้านได้
อกจากจะได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำฝน

ยังได้รับผลกระทบจากน้ำที่สูบออกจากถ้ำ
รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่

คิดเป็นร้อยละ แปดจุดสามเก้า จากจำนวน
พื้นที่การเกษตรทั้งหมดในสามตำบลนะครับ
ทั้งนี้เกษตรกรก็ยืนยันว่ายินดีที่เป็นพื้นที่รับน้ำ
เพียงให้สามารถช่วยเหลือน้องทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาได้โดยเร็ว
หลังพบตัวทั้งหมดแล้วนะครับ
สำหรับต้นข้าวนั้นสามารถทนน้ำท่วมสูงได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน

ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายจะประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ
และเกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา
รวมไม่เกินรายละ สามสิบ ไร่ตามระเบียบกระทรวงการคลังนะครับ
ก็ไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะครับ